เรื่องของการแก้ปัญหาโรงพยาบาลในภาครัฐที่ขาดแคลน
ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรก็ดีหรือว่างบประมาณ
โดยเฉพาะโรงพยาบาลของภาครัฐในต่างจังหวัด

แล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่อาจจะเข้าไปดูแลได้ไม่ทั่วถึงค่ะ
ภาคเอกชนเองเขาเล็งเห็นถึงปัญหานี้นะคะ
แล้วก็มีการจัดโครงการขึ้นมาชื่องานว่า
ศรัทธาเพื่อชีวิตค่ะเป็นคอนเสิร์ตการกุศลโดยวงคาราบาว
คือตั้งเป้านะคะว่าจะรับเงินบริจาคเนี่ยสี่สิบล้านบาท
นำไปบริจาคให้กับ สี่สิบสอง โรงพยาบาลทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ
ติดตามทั้งหมดนี้ได้จากรายงานเลยค่ะ
คอนเสิร์ตการกุศลวงคาราบาลศรัทธาเพื่อชีวิต
จะจัดแสดงในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อย
ได้เริ่มระดมทุนร่วมกันระหว่างภาคเอกชน
จัดขึ้นเพื่อนำรายได้จากการจัดคอนเสิร์ตโดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆ
ซึ่งคาดว่าจะมีรายได้กว่า สี่สิบ ล้านบาท
มอบให้กับโรงพยาบาลรัฐ สี่สิบสอง แห่งในต่างจังหวัดที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น
อบรมในหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์
สำหรับผู้บริหารระดับสูง หรือปทพ ทำให้นักศึกษาปทพรุ่นที่ ห้า
ได้เห็นปัญหาความขาดแคลนในโรงพยาบาลรัฐ
จึงร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ในชนบท
ด้วยการมอบเงินสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาล
เห็นแบบชัดเจนเลยประเภทว่า เต็มที่ป้าอย่างเงี้ยมารักษาโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ
คือโรงงานเล็กเนี่ยมันบางอย่างมันถึงมีจำกัดรักษาไม่ได้
ก็ต้องส่งไปลง refer ไปโรงพยาบาลใหญ่
ไม่มีลดนะครับพวกหมอต้องควักตังค์กันซื้อ
จ่ายค่ารถให้ให้ ป้าเนี่ย ไปอย่างอยู่ตอนนั้นอยู่ที่ปายนะครับ
จ่ายค่ารถให้ปายเนี่ยวิ่งไปที่เชียงใหม่
คือป้าไม่มีตังค์ไปครับพูดง่ายถ้าถ้าไม่ถ้าพวกเราไม่ออกตังค์
หรือหมอไม่ให้ตังค์ป้าตายครับคืออันนี้สำคัญมากครับ
คือหมอบางทีเขามีข้อจำกัดในร่างอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องมือต่างๆ
แล้วก็ หลายๆอย่างที่จำกัดเขาต้องส่ง refer ไปที่ที่ที่โรงพยาบาลใหญ่ขึ้นครับ สำหรับการแสดงคอนเสิร์ตของวงคาราบาวศรัทธา